ไปดูกลุ่มที่เขาไม่มีปัญหากัน

ก็คือเรานำเสนอไปแล้วเมื่อวานี้นะคะเกี่ยวกับผู้โชคดี

สำหรับงวดประจำวันที่หนึ่งเมษายนที่ผ่านมา

แต่ว่าสุดท้ายแล้วนะคะก็ต้องเห็นหน้าเห็นตากันสักนิดนึง

เราก็ตามซื้ออยากจะเห็นผู้โชคดีนะฮะ

เป็นอาชีพรับจ้างเดินสายโทรศัพท์ออนไลน์ในพื้นที่อำเภอไซโยกจังหวัดกาญจนบุรีค่ะ
ก็คือหลังจากที่ถูกลอตเตอรี่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ต้องรีบเอาลอตเตอรี่ทั้งห้าใบนะคะ
ไปแจ้งความกับพนักงานสอบสวนสพไซโยกลงบันทึกประจำวัน ลงบันทึกประจำวันไว้เรียบร้อยแล้ว
ส่วนที่บ้านพักของคุณจิมมี่อยู่ที่ตำบลท่าเสา
มีอุปกรณ์สายไฟมีอุปกรณ์การติดตั้งจานดาวเทียมกองอยู่
แต่บ้านปิดสอบถามคนข้างบ้านเขาบอกคุณจิมมี่ไม่อยู่
นางสาวธนกรไซโยกมลเจ้าของร้านเสริมสวยซึ่งอยู่บ้านติดกับคุณจิมมี่
และร่วมเดินทางไปแจ้งความด้วยเมื่อวานี้
เปิดเผยบอกคุณจิมมี่รับเหมาติดตั้งสายเคเบิ้ลสายอินเตอร์เน็ต
แล้วก็อยู่ที่บ้านหลังนี้สามปีแล้ว
คุยกันตามปกติตามภาษาเพื่อนบ้านแต่ไม่ค่อยได้สูงสิงกัน
เพราะคุณจิมมี่ไม่ใช่คนที่นี่
และคุณจิมมี่เป็นคนใจดี
หากไม่ดีคงไม่เก็บแมวที่ถูกรถทับมาเลี้ยง
แล้วก็พาไปรักษาจนหายบาดเจ็บ
ตอนที่เอาแมวมาเลี้ยงเนี่ยออกรถป้ายแดงมาคันหนึ่งด้วยนะ
แล้วก็ตามซื้อเลขทะเบียนของรถคันนี้ทุกงวดเลย
ตามแบบนี้ทุกแผงทุกงวดเป็นเวลาสามปี
จนกระทั่งมาถูกรางวัลที่หนึ่งนี่แหละค่ะ
ก็ปกติก็เพื่อนบ้านกันก็ก็พูดคุยกันปกติก็เขาคงไม่ค่อยสูงสิงกับคนมากมายเพราะว่าเขาไม่ได้คนที่นี่ มีมีคนว่า

ดีค่ะ ถ้าไม่ดีเขาไม่เก็บแมวมาเลี้ยงหรอก ถ้าเก็บมาเลี้ยงรักษาเป็นเพื่อนบ้านที่
ดีค่ะก็แบบก็คุยกันปกติ แล้วหวยนี่ของ

เขาตามมาสามปีแล้วค่ะ ตามเพราะว่าเขาออกรถมาเป็นทะเบียนรถเขา เป็นเลขเป็น

แล้วหัวนี้เขาซื้อมาเวลาทุกปีไหม
ขายขายอยู่ตรงไหนฮะ หน้าทคสหน้าในตลาด พอถามว่าตอนนี้คุณจิมมี่ไป

ได้ยินว่าคุณจิมมี่จะไปหาพี่ชายที่จังหวัดชายนาฏพร้อมภรรยา
คาดว่าจะเป็นการไปพบญาติ
แล้วก็จะเตรียมเอาลอตเตอรี่ห้าใบไปขึ้นเงินต่อไป

เห็นแต่เห็นโฉมหน้าเป็นภาพนิ่ง
เพื่อนบ้านคุณจิมมี่แล้วก็ลูกน้องบอกว่าคุณจิมมี่เป็นคนดีนะ

ไม่ว่าจะเป็นช่วยเหลือคนหรือช่วยเหลือสัตว์ก็ตามนะครับ